เวลาที่เราทำเราโกรธทำไมเราโกหก
ทำไมต้องโกหกพี่พูดมาขนาดนี้แล้ว
เธอนอนร่วมเตียงเพื่อนเพื่อ

ช่วยนำข้อมูลเหล่านั้นมาพูด
ข้อมูลด้านไหนคะที่เราอยากจะให้เราช่วยพูดให้

แค่นั้นเองความจริงเรื่อง

วันนี้คนมองผมว่าผมตีแฟนผม

แต่นั่นมันแค่ปลายเหตุหรือเปล่าครับ
จริงๆแล้วผมก็อยากจะเล่าทั้งหมดแต่ว่า

พี่ๆผมทั้ง หมื่น ห้าพันคนนะฮะ ลุกไม่ได้เสียง

ผมขอช่วยนักเรียน

ผมจะเดือดร้อนผมรู้ครับ
ที่ตอนนี้เราทำธุรกิจอย่างที่ผมบอก

มันเหมาะเจาะเชื่อผม

ผมขอให้พี่ๆช่วยผมครับ
พี่ช่วยผม อันนี้มันแค่ปลายเหตุครับ อ่าโอเคอยากขอโทษอะไรกับพ่อแม่

ป้า

ไม่รู้ว่าป้าเชื่อผมหรือเปล่านะ

แค่นี้ได้นะ

เพราะอะไรคนที่ได้ส่งป้า

ผมเห็นสิ่งเหล่านี้แล้วมันไม่ถูกต้อง

ผมคุยโทรศัพท์กับป๊า

แต่ผมขอขมาฟ้าบอกว่า

แต่ผมอยู่ท่านี้ครับ ผม เออเอาเป็น
ให้เกียรติป๊าตั้งแต่วันแรกเลย

ผมต้องแสดงให้เธอเห็นจริงๆ

ว่าผมอันเนี้ยเธอยังไม่พูดความจริงเลย

เราเสพยาไหมคะ?

ครับ เสพมานานหรือยังคะ

เมื่อก่อนผมเคยเสพ แต่ผมมีพยานหลักฐาน
ทุกอย่างที่ผมพูดทุกอย่างมีพยานหลักฐาน

รวมไปถึงเรื่อง เรื่อง

ผมบันทึกสิ่งต่างๆเอาไว้

เรามาพูดความ

จริง ๆ ว่าอะไร แสดงว่าตอนที่ทำเนี่ย

ผมแย่แล้วนะเขาเนี่ยจะทำร้ายผมแล้วนะ
แล้วก็พี่ๆเนี่ยที่รออยู่เขาเข้าใจผิดแล้วนะ
จนกระทั่งเขาหาว่าผมเป็นมิจฉาชีพ

เธอบอกว่าเธออยากจะพูดสิ่งเหล่านั้นกับผม

เตือนสติเธอว่าสิ่งเหล่านี้นี้นี้นี้นี้นี้
อะเนี่ยมันเป็นเรื่องโกหกที่ผมอะอดทนมาตลอดเดือน

ไม่เคยแตะเลยไม่เคยเลย
ผมอดทนกับเธอผมอดทนกับเธอ
และผมเพิ่งมาทำร้ายเธอตอนที่
ผมจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนวิธีการ
ต้องเปลี่ยนวิธีการผมดุเธอที่รักที่รักแบบ

เราเราแบบเฮ้ยทำไมทุกครั้งที่ผมบอกว่า
ที่รัก แต่ก่อนหน้านั้นน่ะ
ผมมีหลักฐานผมมีบันทึกเสียงทั้งหมด

ที่เขาจะทำมันเสี่ยงต่อเขานะ
เพราะว่าเขาเนี่ยกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่
แต่สิ่งเหล่านี้มันเสี่ยงต่อชีวิตพี่นะ
นี่ไง สิ่งเหล่านี้ไงที่รัก
เห็นพี่หรือเปล่า พี่อยู่ตรง นี้ โอเคนะครับ เอา สุดท้าย นะฮะเดี๋ยวขอคำถามสุดท้ายนะครับ ในในวันนั้นวันที่ ก่อเหตุ เสพยาไปกี่เม็ดคะคำถามสุดท้ายนะคะ ทำทั้งหมดนี่เรามีสติตลอดไหมคะในช่วงที่ลงมืออะค่ะ ตอนที่เราทำไป
ตอนที่เราทำไปมันเสี่ยงใช่ไหมครับ
พอมันเสี่ยงปุ๊บเวลาเราทำไปสิ่งเดียวเลย

ผมขอพูดสิ่งนี้ เวลาที่เราโกรธ

เราตีไปหนึ่งครั้งถามนิต้าดูได้

ผมจริงจังกับเธอ

ไม่เคยผมให้เกียรติเธอตลอดอย่าบอกว่าผมไม่เคยอกหัก

พูดมาขนาดนี้แล้ว

ร่วมเสียงเพื่อนเพื่อน

โอเคนะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ยังจะทำอยู่ไหมคะ

นิต้ารู้นะ ที่

ไม่งั้นเมื่อวานนี้ รักมากครับ
ผมผมรักเธอจริงๆ